อยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดๆจากท่าราชวรดิตบ้างนะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่ะตั้งแต่เที่ยงตรงเป็นต้นไป
ทางกองทัพเรือก็มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าชม
รวมถึงได้ถ่ายรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
อันเชิญมาเพื่อถวายเป็นเครื่องประกอบ
พระบรมราชอิสริยยศของในหลวงราชการที่สิบ
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดกันจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณวันทินีศรีเคนรายงานสดจากบริเวณ
พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยท่าราชวรดิตค่ะ ครับ
เชิญ ค่ะ อีกไม่ ถึงสองชั่วโมงข้างหน้าแล้วนะคะ
ที่ฝีพายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
จะพายออกจากอู่เรือธนบุรีค่ะ
เพื่อมาเทียบที่ท่าราชวรดิต
แล้วก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมและถ่ายภาพในช่วง
ตลอดสามวันนะคะในช่วงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ
บรรยากาศโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะคะ
ก็เต็มไปด้วยบรรดาจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ
พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองเสียสละแรงกาย
ลงมาปฏิบัติหน้าที่ทำความสะอาดถนน
ในช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
เพื่อให้พื้นที่โดยรอบนะคะสวยงามเรียบร้อย
ทุกคนนะคะต่างมีความรู้สึกภูมิใจ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญของชาติค่ะ
ขณะที่กองทัพเรือนะคะก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้เข้าชม
ให้เข้าชมแล้วก็ถ่ายรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ที่ได้อันเชิญมาเพื่อถวายเป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ของรัชกาลที่สิบในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยในช่วงเวลาสิบนาฬิกานะคะที่กำลังจะมาถึงกำลังพลประจำเรือ
พายเรือออกจากอู่เรือธนบุรี
เพื่อที่จะเทียบที่ท่าราชวรดิตแล้วก็จอดไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนี้ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ประชาชนก็ได้แห่ชมความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ที่ได้ถูกตกแต่งอย่างวิจิตรทั้งฉัดเครื่องสูงบุษบก
รวมถึงผู้ห้อยแก้วคริสตอลและขนจามรีสะกดทุกสายตา
ขณะที่ลอยอยู่เหนือลำน้ำเจ้าพญาค่ะในการฝึกซ้อมใหญ่
เข้าจอดที่ท่าราชวรดิตโดยกำลังพลประจำเรือทั้งหกสิบสี่คนนะคะ
ก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยเครื่องแบบโบราณเสมือนพระราชพิธีจริง
ที่จะมีขึ้นในวันนี้ค่ะในโอกาสมหามงคลนี้นะคะ
กองทัพเรือก็ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าชมถ่ายรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ได้ที่บริเวณสนามย่านะคะข้างพระที่นั่งราชกิจวินิจฉัย
ท่าราชวรดิตในวันที่สี่วันนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะคะ
ก็จะเริ่มชมได้ตั้งแต่ตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ชมกันยาวไปจนถึงยี่สิบนาฬิกาส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็เปิดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะเปิดพื้นที่ให้กับประชาชน
ได้เฝ้าทุลอองพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ราชวรดิตแห่งนี้นะคะเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
และวันที่หกพฤษภาคมนี้นะคะซึ่งเป็นวันสุดท้ายก็จะเปิด
ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบ นาฬิกาเช่นกันค่ะ
ซึ่งประชาชนก็สามารถเข้าชมได้ครั้งละสองร้อยห้าสิบคนนะคะใช้
เวลาประมาณครั้งละสิบนาที ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะหากอยากเป็น
ส่วนหนึ่งในช่วงพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์แล้วก็ร่วมบันทึกภาพ
ความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะคะยังพอมีเวลาค่ะ
เดินทางมาได้โดยเตรียมบัตรประชาชนนะคะ
มายังจุดคัดกองค่ะผ่านมาทางถนนมหาราช
แล้วก็เดินเท้าเข้ามาที่ท่าราชวรดิตค่ะ

วันทินีศรีเคนรายงานสดจากท่าราชวรดิตค่ะ